ปังไม่ไหวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มันตาชมากมาแล้วจ้ะชุดล้อเทคค่ะ
ลาเทคก็คือชุดที่มันรัดรูปใช่ไหมคะ

เป็นไงคะบอกเลยนะคะว่าปังไม่ไหวของจริงค่ะ

น้องใหม่เข้ามาในชุดลาเทคสีดำนะคะ

แถมท่าโพสต์ก็คือจิกแล้วจิกอีกมาจิกกล้องเธอ

จริงนะคะก็คือจิกกล้องให้แตกไปเลยสิ

บอกนะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยผ่านไปเลยค่ะ

หักอย่างเดียวก็คือเอวจ้ะคุณผู้ชม
ว่าเอ้ยดูเอวเนี่ยมันเล็กมาก

งงเหมือนกันถ้าเดินแบบเฉม้ยชะมองอะ

น้องใหม่เนี่ยกับชุดลาเทคเนี่ยเขาคู่กันมานะคะ
ก่อนหน้านี้เขาใส่มาก่อนหน้านี้แล้ว

ทั้งชุดสีฟ้าสีชมพูสีแดง

เรียกว่าเธอเอาอยู่จริงนะคะมาแบบไหน
ก็รอดหมดนะคะถ้าเราใส่นะคะ
คุณผู้ชมโอ้โหแค่ยัดก็ยังจะไม่คิดว่า
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนราศีมัน

เอาเป็นว่าสวยสะกดใจนะคะ
ต้องบอกว่าการใส่ชุดแบบนี้นะคะ
เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวจริงนะคะ

สารชุดอะเนาะนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นไรนะคะ
ใครอยากใส่ชุดลาเทคก็ตัดตามไซส์สิจ๊ะเออนะคะ
จะตัวเล็กหน่อยหรือว่าตัวใหญ่หน่อยก็ใส่ได้หมดเลย เออนะคะคุณผู้ชม ใช่